มาติดตามเรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันต่อนะครับ
ช่วงนี้ในช่วงเวลาดึกแบบนี้ก็ยังมีงานเลี้ยงฉลองกันนะครับ
ระหว่างผู้บริหารของสมาคมรวมถึงบรรดาสื่อมวลชนด้วยนะครับ

แต่ว่าข่าววันนี้ที่ร้อนแรงมากนะครับ
แล้วก็อาจจะยังหาข้อสรุปไม่ได้ก็คือ
เรื่องของสโมสรชัยนาธิกับอาร์มี่ยูเนเต็ดที่ก่อนหน้านี้
มีมติให้ตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่น๑นะครับหรือว่าทีสอง
แต่ล่าสุดทางกรกฐก็บอกว่าอยากให้หารือเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
และการจับสลากพรุ่งนี้นะครับ
ในการประกบคู่โปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลทีหนึ่งในเล็กแรกจะออกมา
ซึ่งทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกแล้วนะครับว่า
พิธีการในการจับสลากจะยังคงมีอยู่ต่อไป

จะมีการหารือสัญญากับพิซิโก้ในเร็วนี้ครับ
ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังวนไปวนมาอยู่นะครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทย

ต้องหาคำตอบให้ได้ภายในอาทิตย์นี้หรือว่าอาทิตย์หน้านะครับ
โดยพันเอกสมสกุลวิจิตภาพเลขานุการ
ผู้อำนวยการสโมสรอาร์มี่ยูเนเต็ด
แล้วก็คุณอนุรุษนาคาสัยนะครับ
รองประธานสโมสรชัยนาธก็เข้ายื่นหนังสือกับทาง

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กรณีที่ตกชั้นลงสู่ดิวิชั่นหนึ่ง

ไทยลีกหรือว่าทีหนึ่งวันพรุ่งนี้ออกไปก่อน
เพราะว่ามติต่างของการกีฬา

ถ้าเกิดทุกอย่างนั้นไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้อง
ก็จะกลับไปปรึกษาทีมงานอีกครั้งว่า

แล้วหากสภากรรมการยังยึดมติเดิม

ในระดับทีสองไปก่อนนะครับขณะ
ที่พลตรวจเอกสมยศก็บอกนะครับ

รู้สึกลำบากใจกับกรณีนี้มาก
แต่เมื่อมติออกมาก็ไม่สามารถแก้ไขได้

การจับสลากโปรแกรมจะดำเนินต่อไป
ไม่มีการเลื่อนตามข้อเรียกร้องครับ

จะเรียกเข้ามาเจรจาหาความชัดเจนกับสภากรรมการ
แต่ต้องรอกำหนดวันและเวลาอีกครั้งหนึ่งครับ
เมื่อคืนผมก็คุยกับซิโก้แล้วนะครับว่า
เดี๋ยวหาเวลาว่างมานั่งคุยกัน
ก็คงจะมีการหาลือกับสภากรรมการด้วยแล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุและผลว่าอะไรควรจะยังไงนะครับ
รอบสุดท้ายจาก สามสิบสอง ทีมเป็น สี่สิบแปด ทีมในปี สองพัน
บิ๊กออสก็บอกนะครับว่าทีมไทยมีโอกาสมากขึ้นแน่นอนครับในการไปเล่นบอลโลก
ข่าวก็บอกว่า แปดจุดห้า ทีมนะครับซึ่งสมาคมจะพยายามวางแผนระยะยาวในการเตรียมความพร้อม
เพื่อเป้าหมายในการพาทีมชาติไทยไปเล่นบอลโลกในรอบสุดท้ายครั้งแรกให้ได้ครับ